ส่วนที่ฉะเชิงเซาค่ะเมื่อวานนี้ที่ไปเจอศพผู้ชายคนนึงอายุหกสิบแปดปี
เสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาค่ะแล้วก็สภาพศพเนี่ยนะคะมือไพร่หลัง
แล้วก็ถูกมัดมือมัดเท้าคาดว่าเสียชีวิตสักพักนึงแล้วอะ
ตอนไปเจอศพนะคะแล้วทรัพย์สินของเนี่ยเห็นไหมคะมือโดนมัดอะไรอย่างเงี้ย
สินของผู้เสียชีวิตเนี่ยหายไปหลายอย่างทองคำเนี่ยน้ำหนักสิบกว่าบาทอะ
แล้วก็ปืนก็หายอะไรก็หายก็เลยคาดว่าเป็นเหตุการณ์ฆ่าชิงทรัพย์ค่ะ
ครับ ศพผู้เสียชีวิตชื่อว่านายไทยทิเบตฮวดใช้อายุหกสิบแปดปีนะคะ
ในทุ่งนาเนี่ยค่ะสภาพศพคือนอนคว่ำหน้าถูกมัดมือไพร่หลัง
ข้อเท้าสองข้างคือเอาเชือกผูกรองเท้านี่แหละค่ะมามัด
สภาพศพคือไม่ใส่เสื้อนะคะใส่กางเกงแพร่สีฟ้า
จากการตรวจสอบที่ศีรษะมีรอยถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลชะกัน
ที่หน้าที่ตัวโอ้โหแผลเต็มเลยค่ะถูกตีจนน่วมอะค่ะ
บอกว่าเบื้องต้นนะคะคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
จุดที่พบศพห่างจากบ้านของผู้ตายสองร้อยเมตร
บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลหนองเปรงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ที่บ้านของผู้ตายค่ะถูกลื้อค้นทรัพย์สินเข้าของกระจัดกระจาย
สินหายไปหลายรายการเลยนะคะญาติบอกว่าผู้ตายอยู่บ้านคนเดียว
ทุกวันญาติก็จะเอาอาหารมาส่งให้เมื่อวานนี้เรียกแล้วไม่มีใครตอบรับ
ก็ขึ้นไปบนบ้านเห็นว่าข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายเต็มไปหมด
ก็เลยออกตามหาสุดท้ายมาพบเจ้าของบ้าน
ถูกฆ่าทิ้งศพอยู่ที่ทุ่งนาข้างบ้านเลยค่ะ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
ญาติบอกว่าที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะจริงแล้วไม่มีรองเท้าผ้าใบ
ผู้เสียชีวิตเขาไม่ใส่ผ้าใบเขาอายุหกสิบแปดแล้วเขาใส่แต่รองเท้าแตะ
ก็เลยบอกตำรวจเลยว่าเชือกรองเท้าอะที่มามัดมือมัดเท้าผู้เสียชีวิตเนี่ย
เป็นของคนร้ายแน่คือคนร้ายเตรียมมาก่อเหตุแน่น่าจะไล่แกะรอยจากตรงนี้
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
มาที่บ้านมาเก็บหลักฐานเพิ่มมาสอบปากคำจากญาติ
คุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราไปคุยกับหลานชายของผู้เสียชีวิตค่ะ
นายพงพบวุฒิจินดาก็เล่าให้ฟังว่าปกติแล้ว
ลุงผู้ตายมีศักดิ์เป็นลุงอะนะคะคุณลุงจะฝากให้ซื้อกับข้าวเป็นประจำ
ตัวเองก็มีหน้าที่ซื้อข่าวส่งข้าวส่งน้ำให้กับลุง
เมื่อวานนี้ก็เหมือนกันแม่ก็ทำกับข้าวแล้วฝากเอาไปให้ลุงที่บ้าน
โมงเช้าก็ไปถึงบ้านลุงขี่รถจักรยานยนต์ไปนะคะนี่ค่ะ
แล้วไปตะโกนเรียกให้ลุงลงมาเอาข้าว เรียกอยู่ตั้งหลายครั้งอะค่ะ
ไม่มีเสียงตอบรับเลยนี่นะคะตะโกนอยู่แบบนี้
ก็เลยลงจากรถ ขึ้นไปดูบนบ้านประตูถูกเปิดอ้าเอาไว้
ลูกกุญแจกับแม่กุญแจตกอยู่ในถังน้ำ พอเข้าไปในบ้าน
ข้าวของโอ้โหกระจัดกระจายเต็มไปหมดตู้เตียงถูกรื้อ
ข่าวของเกลือนเต็มบ้าน ก็หาทั่วบ้านค่ะ
ตะโกนหลายรอบก็ไม่มีเสียงอะไรตอบรับ
ก็โทรไปบอกพ่อแม่ให้ออกมาช่วยกันตามหาสุดท้าย
มาพบว่าลุงกลายเป็นศพถูกทิ้งไว้ที่ทุ่งหนาข้างบ้านไปซะแล้ว
แต่พอเดินขึ้นไปเราก็เห็นเอกใจว่าทำไม แม่กุญแจกับ
ดอกกุญแจมันล่วงมันล่วงอยู่ในกระป๋องน้ำแล้วก็เห็นในบ้านนะครับถูกลื้อค้น
เดินออกไปสำรวจบริเวณทั่วเราก็เดินหาไม่เจอครับ
ก็นอนคว่ำหน้า ถูกมัดมือมัดขาแล้วก็ เอาฟางกบ อำพางไว้ครับ

ค่ะ นางประนอมวุฒิจินดาอายุหกสิบปีก็บอกว่าได้รับโทรศัพท์จากลูกชาย
ก็รีบออกมาตามหานะคะ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ สุดท้ายยกมือไหว้
กับหลวงพ่อโสธรที่แขวนคออยู่อธิษฐานว่าขอให้เจอพี่ชายด้วยนะ
จริงแล้วไปหาที่ทุ่งนาแล้วรอบนึงนะคะก็ไม่เจอนะคะ
พอยกมือไหว้หาอีกรอบเจอจริงเจอพี่ชายกลายเป็นศพอยู่ที่ทุ่งนา
โอ้โห นางประนอมบอกว่าแทบล้มทั้งยืนนะคะ จะเข้าไปจับศพของพี่ชาย
สามีก็ห้ามไว้บอกว่ากลัวจะไปทำลายหลักฐานของคนร้าย
ก็ยืนอยู่ห่างห่างแล้วก็แจ้งตำรวจ ทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตที่หายไป
มีหลายอย่างเลยค่ะคุณผู้ชมปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
สร้อยคอทองคำสองเส้นน้ำหนักสิบเก้าบาทนะคะ
พระเครื่องเลี่ยมทองอีกหลายองค์เงินสดค่าเช่าที่
เพิ่งเก็บมาเลย สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนี่นะคะ
เงินเก็บทรัพย์สินอื่นอื่น ก็เหมือนกับเกลี้ยงอะ ครับ
บ้านคือโดนรื้อค้นจนเกลี้ยงอะค่ะอันนี้เท่าที่รู้นะ
ว่าอันนี้หายไม่รู้มีอย่างอื่นที่แบบ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างอะ
อีกหรือเปล่า เมื่อวานนี้ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เก็บศพเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนำก้านบอนหรือว่าต้นบอนนะคะ
มาป้ายปากศพเป็นความเชื่อนะคะหลายคนน่าจะเคยได้ยิน
ก็คือเอาไปป้ายปากเหมือนกับว่าอยากจะให้วิญญาณของผู้เสียชีวิตเนี่ย
มาบอกญาติพี่น้องว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ว่าให้ไปจับขโมยมานะให้ขี่คอมันมาเลยให้มารับปากกับตำรวจ
บอกเขาอย่างนี้นะ แล้วก็บอกให้รวยไวเลยนะพี่เน
เพราะพี่เมย์ก็เจ็บแย่แล้วก็อยากรู้ว่าเขาทำทำไม
อยากได้ก็เอาไปสินะเงินทองอะจะไปต้องตีเขาทำไมอะ
แต่ที่ตรงนู้นมันมีรองเท้าคนตายด้วยนะ
คงแบบมาเรียกต้องรู้จักกัน ต้องรู้จักกันนี้มันก็เลยตีซะ
เพราะไปเห็นหน้าเขาแล้วใช่ไหมจับได้ก็เรื่องกรรมของเขา
เขาทำยังไงเขาได้อย่างนั้น
คืนวันที่เกิดเหตุเราได้ยินเสียงรถไหมฮะ ไม่ได้ยิน
ก็คือไม่ได้ยินเสียงรถเข้าออกเลย หรือว่าตรงนี้มันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว ไม่มี
มันเป็นทางผ่านมันมีเข้าออกแต่ดึกหน่อย พวกทำงานเลิกครับอ่า
เขาก็จะมีเข้ามาเนี่ยทางผมนะเนี่ยบ้านอยู่ตรงเนี้ยสิบหลัง
เสียงหมาเห่าที่บ้านนู้นมีไหมฮะได้ยินไหม
มันก็มีมั่งอะแบบหมามันเห่าทุกวัน มีทุกวัน
คือรถผ่านทุกวันนี้ มันถ้ากลางวันมันจำได้มันก็ไม่เห่า

ไม่มีครับ คือปกติเหมือนเดิม
จนกระทั่งเช้ากับผมก็ไม่ถูกกันก็จริง

เขาไม่มาทางผมผมไม่ไปทางเขาแค่นั้น
เรื่องจะว่าทะเลาะ ด่ากันไม่มี
ต่างคนต่างอยู่มันก็ไม่มีเรื่องอะ
คือเราป่านนี้เราคิดได้แล้ว
สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับผู้เสียชีวิตนะคะ

รู้ว่าอยู่คนเดียวเก็บทรัพย์สินเอาไว้เยอะในบ้านอะไรแบบนี้
ว่าคนร้ายก่อเหตุช่วงเวลากลางคืน
แล้วผู้เสียชีวิตอาจจะเห็นหน้าแล้วพยายามจะหนี